เปิดตัวหวานใจคนใหม่น้องหยดน้ำซึ่งเป็นลูกสาวของคุณขวัญฤดี

พอเปิดตัวไปปุ๊บโอ้โหหลายคนก็เข้ามาแซวเยอะแยะมากมาย
อย่างล่าสุดวันเกิดหนุ่มท็อปจรนฝ่ายหญิงเองเขาก็ออกมาอวยพรผ่านทางอินสตาแกรมแบบน่ารักน่ารักนะคะ
แล้วแบบนี้เนี่ยคุณอดีตคนรู้ใจอย่างใบเฟิร์นพิมชนกเขาจะมีอาการเจ็บจี๊ดและเจ็บนิดบ้างหรือเปล่า

จริงก็ทราบพร้อมทุกคนนะคะเพราะว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็มีส่ง
ไม่นะอย่างที่เฟิร์นเคยบอกไปก็ไม่ได้แปลกใจค่ะ